จากเหตุการณ์อุกอาจนะครับที่ตำรวจทางหลวงเนี่ยพบรถกระบะต้องสงสัย
มีพิรุษจอดอยู่ริมทางมอเตอร์เวย์ก็เลยเข้าขอตรวจสอบ
แต่ปรากฏว่าคนขับรถกระบะนั้นยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่
จนเกิดเหตุการณ์ยิงปะทะกัน
เรื่องนี้มีความคืบหน้าคดีเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงาน
นะครับ

แล้วมันกำลังกลายเปลี่ยนแล้วมันกำลังกลายเปลี่ยน

แล้วมันกำลังกลายเปลี่ยนแล้วมันกำลังกลายเปลี่ยน

ใส่ตำรวจจากนั้นตำรวจจึงยิง

ได้หลังเกิดเหตุพบว่าร้อยตำรวจ

คนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า
ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มระหว่างกำลังขับรถบรรทุกสิบแปดล้อไปส่งของจากแหลมฉบังไปลาดกระบัง
ช่วงจุดกลับรถกมสี่สิบห้าสังเกตเห็นตำรวจสามนายยืนคุยกับชายที่ก่อเหตุริมทาง
โดยชายคนดังกล่าวได้ชักปืนขึ้นมายิงตำรวจก่อน ตอนนั้นคิดว่าตำรวจถูกยิงแน่ๆ เพราะตำรวจยังไม่ได้ถือปืน
โชคดีที่มีตำรวจหนึ่งในสามนายคว้าเสื้อของชายคนดังกล่าวเอาไว้ทำให้เสียจังหวะก่อนชักปืนขึ้นมายิงสู้
โดยรัวยิงกันเกือบยี่สิบนัดคนร้ายจึงวิ่งไปขึ้นรถที่มีผู้หญิงเป็นคนขับสตาร์ทเครื่องรออยู่และขับรถหลบหนีตำรวจไป
ขณะที่ตำรวจพยายามยิงสกัดและขับรถตามแต่ไม่ทัน
มั่วรัวมันมันไม่ใช่ครับ คือยิง

แต่ยิงหลายนัดมากครับแล้วรถที่มารับนะครับ
ระดับไม่ได้สูงขนาดระดับไม่สูงครับ
ระดับเนี่ยระดับระดับหน้าเอวอะครับ
พลตำรวจตีชัยพจนะสุวรรณรักษ์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองร่วมประชุมวางแผนติดตามตัวคนร้าย
กับตำรวจภูทรบางปะกงพร้อมลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
กับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โดยใช้เครื่องตรวจวัตถุโลหะเพื่อหาปลอกกระสุนที่อาจจะตกหล่นอยู่ในพื้นที่เพิ่มเติม
เบื้องต้นหลักฐานที่ตรวจพบในที่เกิดเหตุประกอบด้วยปลอกกระสุนขนาด เก้า มม ห้า ปลอกหัวกระสุนหนึ่งนัด
เส้นทางที่คนร้ายหลบหนีหลังก่อเหตุได้ขับรถไปทางมอเตอร์เวย์ฝั่งอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
คาดว่าตอนนี้หลบหนีไปยังจังหวัดชนบุรี
คนร้ายเป็นชายไม่ทราบชื่อนามสกุลอายุประมาณสามสิบปีรูปร่างสันทัดตัดผมลองทรง
สวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีดำ สวมกางเกงยีนขาสามส่วน ขับรถกระบะเชฟโรเล็กโคโลราโดสีบรอนซ์มากับผู้หญิงอีกคน
และอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุคาดเป็นปืนขนาดจุดสองสอง
คนร้ายเนี่ยรถคนร้ายเลยน่าจะมีร่องรอยการโดนยิง นะครับ
ล่าสุดอาการของร้อยตำรวจเอกรุ่งเพชรปลอดภัย
เบื้องต้นตำรวจมีเบาะแสของคนร้ายแล้วอยู่ระหว่างการติดตามตัว
สุภกิจตะโกจีนถ่ายภาพสุชดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน